ส่วนในช่วงนี้นะคะตลาดซื้อขายนักเตะยังคงคึกคักค่ะ
วันนี้พิชชี่รวบรวมอัปเดตตลาดซื้อขายในอังกฤษมาฝากกันค่ะ

เริ่มกันที่หงแดงลิเวอร์พูลนะคะที่ยืนยันผ่านเว็บไซต์สโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยเซ็นเตอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะ สามารถจัดการเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และก็ลงทะเบียนได้ทันค่ะ
แล้วก็เคยติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อีกด้วย
ก็น่าจะมาช่วยเกมรับของทีมหงแดงได้เป็นอย่างดี
โดยก็จะเข้ามาแก้ไขปัญหาแผงหลังของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้นักเตะส่วนมากประสบปัญหาอาการบาดเจ็บค่ะ
ซึ่งมีระยะเวลายาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย
และก็ยิงประตูแรกได้ในเกมอุ่นเครื่องกับฝรั่งเศสด้วยค่ะ
หลังจากสามารถตกลงค่าตัวกันได้แล้วแล้วก็เงื่อนไขส่วนตัวก็ตกลงได้แล้วค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่เพียงปัญหาเรื่องใบขออนุญาตทำงาน
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าทุกอย่างน่าจะลุล่วงในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวจากประเทศสเปนระบุนะคะว่า
แข่งขันสามคู่แข่งขันพร้อมกันหมดในเวลาสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ